ช่วงนี้คือคนเดือดร้อนกันเยอะจากผลกระทบโควิด๑๙
บางคนก็ออกไปทำงานไม่ได้ไม่มีเงินออกไปจับจ่ายใช้สอย
หรือว่าซื้อข้าวกินด้วยซ้ำก็จะมีหน่วยงานหลายหน่วยงานแหละ
ภาครัฐก็ดีเอกชนก็ดีมาตั้งจุดในการบริจาคสิ่งของเครื่องใช้
เครื่องของจำเป็นทีนี้ปรากฏว่ามันมีภาพภาพหนึ่งออกมาในวันที่สิบสี่เมษายน
ที่จังหวัดยาลานะคะ ประชาชนเนี่ยเขาแห่กันไปรอรับ
พวกของบริจาคข้าวสารอาหารแห้งต่างหน้าสถานีรถไฟยาลา
คือกลางเมืองยาลาเลยค่ะแล้วก็เนี่ยคือภาพที่ออกมาคือ
คนเยอะมากแล้วคือยืนแบบไม่ได้มีการเว้นระยะห่าง
คือต่อคิวกันแน่นแบบเบียดเสียดแบบนี้เลยนะคะ
พอผู้ว่าเห็นปุ๊บสั่งการลงมาทันทีเลยบอกว่า
ให้มารายงานตัวกับสาธารณสุขจังหวัด
ตรวจร่างกายกันให้หมดทุกคนเลย

หรือว่าไปรอรับของไม่ดีนะเพียงแต่ว่ามันใกล้กันเกินไป ไหนๆก็ไหนมาตรวจให้หมดเลยคนที่ไปรอรับของอะจะได้รู้ว่าเออมีใครอยู่กลุ่มเสี่ยงหรือว่ามีใครติดหรือเปล่าจะได้ป้องกันได้แต่เนิ่นๆนะคะนายชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาออกประกาศฉบับนี้อย่างด่วน อืม
ให้ประชาชนที่ไปรับสิ่งของไปรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่
จะได้ไปตรวจคัดกรองแล้วก็เฝ้าระวังตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
แล้วก็ฝากกำชับมายังหน่วยงานทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนด้วย
ของอะไรพวกนี้ทำได้สนับสนุนแล้วก็ขอบคุณมาก
แต่ว่าขอให้มีการเว้นระยะห่างตามที่เป็นมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดด้วย
เพราะว่าเวลาคนมารวมตัวกันเยอะแบบนี้เนี่ยต้องมีความปลอดภัยสูง
มาตรการต้องเข้มข้นหน่อยป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่งานสาธารณสุขจังหวัดยะลาค่ะ
หลังจากที่มีการเปิดด่านชายแดนในวันที่ สิบแปด เมษายนนี้นะคะ
ที่นี่รองรับได้สองร้อยหกคนค่ะ
มีพนักงานโรงแรมแม่บ้านที่จะคอยดูแลตลอดช่วงระยะเวลาการกักตัว
จะมีการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อในห้องพัก
แล้วก็มีการจัดเตรียมถุงขยะสำหรับการคัดแยกขยะติดเชื้อตามมาตรการควบคุมโรคของจังหวัดยะลาด้วยนะคะ
ส่วนที่ปัตตานีค่ะนายไกรสอนวิสิตวงศ์ผู้ว่าปัตตานีก็มีหนังสือด่วนที่สุดถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หลังจากที่มีภาพข่าวไม่มีมาตรการป้องกันโรคตามแนวทางของทางราชการ
และไม่เว้นระยะห่างทางสังคม ระหว่างที่มีการแจกจ่ายถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนนะคะ
อันนี้ก็เป็นเคสใกล้เคียงกันก็ขอย้ำเอาไว้เลยว่าหน่วยงานไหนที่อยากจะบริจาค
ขอให้ประสานงานหน่วยงานราชการที่รับผิดชอบในพื้นที่ด้วยจะได้จัดการมอบสิ่งของต่างๆให้เป็นระเบียบไม่ซ้ำซ้อน
แล้วก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันโรคของทางราชการที่กำหนดอย่างเคร่งครัด
ซึ่งปัตตานีนะคะในวันนี้เนี่ยพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นหนึ่งรายเป็นผู้ที่ติดเชื้อภายในครอบครัวในอำเภอทุ่งยางแดงค่ะ
ยอดรวมของปัตตานีตอนนี้ผู้ติดเชื้อสะสม แปดสิบหก รายแล้วนะคะ กลุ่มคนที่รักษาหายกลับบ้านอยู่ที่ สามสิบ ราย เสียชีวิต หนึ่ง ศพค่ะ ปิดท้ายกันที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ หลังจากที่แรงงานไทยที่ตกค้างอยู่ในรัฐปาหัง
ประเทศมาเลเซีย เก้าสิบแปด คน แอบลักลอบเดินทางเข้าพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกตามช่องทางธรรมชาติเมื่อวานนี้ เหนื่อยเจ้าหน้าที่อีกอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวทุกคนมาคัดกรองแล้วก็เปรียบเทียบปรับไปคนละแปดร้อยบาทนะคะ
แยกเป็นคนที่มีภูมิลำเนาอยู่ปัตตานี เจ็ดสิบหก คน อีก ยี่สิบสอง คนอยู่อำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาส
ซึ่งตอนนี้ทุกคนถูกส่งไปกักตัวดูอาการ สิบสี่ วันนี้ในเขตภูมิลำเนาของตัวเองแล้ว